เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศเช้าแบบนี้นะครับ
ที่สำนักงานกศธชนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามรายงานได้จากคุณขวัญโมชา
รายงานจากสำนักงานกศธชครับเชิญครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพักการประมูลในรอบที่หกนะครับ
ซึ่งในวันนี้เป็นวันพระทางกสทชจึงได้มีการจัดให้มีการตักบาตร
ตามที่ผู้ประมูลได้ร้องขอมาครับ
ไปดูภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คณะผู้บริหารคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.
พร้อมด้วยตัวแทนของผู้เข้าร่วมประมูลนะครับ

ซึ่งจากกำหนดการเดิมกสทชได้แจ้งว่า
จะให้ผู้เข้าร่วมประมูลนั้นลงมาตักบาตรด้วยตัวเองครับ
แต่ล่าสุดได้มีการเปลี่ยนแผนครับ
โดยให้ตัวแทนนั้นลงมาตักบาตรแทนครับ
ที่มีการความต้องการตักบาตรในวันพระ
ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนอ้ายปีมะแม่ครับ
การลงมาตักบาตรช่วงเช้าวันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะครับ
นับตั้งแต่ผู้เข้าร่วมประมูลเดินทางมาที่สำนักงานกสทช.
ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า ธันวาคมครับ
รวมเวลาอยู่ที่นี่แล้วกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ
ส่วนของที่ใส่บาตรทางกสทช.ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้

โดยจะเตรียมไว้ทั้งสิ้นหกสิบชุดครับ
และได้นิมนต์พระจากวัดราชาธิวาสและวัดหลักศรีจำนวนสิบรูปมารับบาตร
กสทชได้จัดคิวให้ตัวแทนของผู้ประมูลผัดกันลงมาตักบาตรค่ายละ สิบห้า นาทีนะครับ
สำหรับการเสนอราคาล่าสุดก่อนพักประมูลช่วงเช้านะครับ
ผ่านการเคาะราคารอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง รวม สอง ใบอนุญาตอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทครับ
เป็นการเสนอราคาใบอนุญาตที่หนึ่ง หกหมื่นสี่พันหกสิบสอง ล้านบาท
และใบอนุญาตที่สอง หกหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก ล้านบาทครับ
ตลอด สาม วัน สาม คืนของการประมูลนะครับ
สื่อมวลชนถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องทำงานอย่างหนัก
เพื่อรายงานข่าวให้กับประชาชนรับทราบนะครับ
หลายรายตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บป่วยแล้ว

ยังทำให้คนในครอบครัวนั้นได้มาทำงานร่วมกันครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัฒน์สุริยโชติครับ
เป็นหนึ่งในสื่อมวลชนที่เกาะติดการรายงานข่าว
ที่ปกติจะทำงานในช่วงเวลากลางคืน
ได้รับมอบหมายให้ติดตามข่าวนี้เช่นกัน

จะทำให้สื่อมวลชนต้องจากครอบครัวมาทำงาน
แต่ฐานิตาและอัครพลต่างจากคนอื่น
เพราะการประมูลครั้งนี้ทำให้ครอบครัวได้มาอยู่ร่วมกัน
จากที่ปกติจะไม่ได้อยู่ร่วมกันมากนัก
เพราะฝ่ายหญิงทำงานในช่วงเวลากลางวัน
ส่วนฝ่ายชายทำงานช่วงเวลากลางคืน
ที่สำคัญก็มาที่นี่สามวันก็คิดถึงลูกที่อยู่ที่บ้าน
จริงเตรียมตัวมาแค่สองวันนะ
แต่ว่านี่มันจะเข้าวันที่สี่แล้วอะค่ะ
ใช่ก็ถือว่าเกินคาดเหมือนกันครับ
จริงก็คิดว่าไม่เกินสามวัน
วันนี้ก็กำลังจะเข้าสู่วันที่สี่แล้ว
คือแล้วตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะอีกกี่วันนั้นจะเสร็จ
ก็ไม่เป็นไรก็เตรียมตัวมาพร้อม
ทีมงานแบไต๋ดอทคอมเป็นหนึ่งในทีมข่าว
ก่อติดการประมูลตลอด สาม วัน สาม คืนอย่างเหนียวแน่น

และหาวิธีพักผ่อนเท่าที่ทำได้

มันก็เหมือนตัดการติดต่อจากบุคคลภายนอกไปอยู่พอสมควรเช่นกัน
แต่ว่าก็ยังดีที่ยังมีการติดต่อมาบ้างแบบ
ทางครอบครัวโทรเข้ามาบ้างหรือว่าทางทีมงานคนอื่นก็ติดต่อเข้ามาบ้างอย่างนี้ฮะ
แต่จริงก็มันเหมือนสามคนนี้มันเหมือนสวิตชิ่งกัน
เป็นทำเป็นทีมใครง่วงก็ไปพักก่อนเหมือนแท็กทีมกันอะ
เพราะมันมีแค่นี้เองเนี่ยสามคน
การทำงานที่ต่อเนื่องอย่างยาวนานเริ่มส่งผลทางด้านสุขภาพของสื่อมวลชนเช่นกัน
โดยหลายรายมีอาการเบลอจากการพักผ่อนน้อย
ขณะที่บางคนเริ่มมีปัญหาด้านความดันบ้างแล้วเช่นกัน
แม้การประมูลจะยังคงยืดเยื้อแต่ในฐานะสื่อมวลชน
ยังคงต้องปักหลักเพื่อทำหน้าที่รายงานผลจนถึงที่สุด
สุริยโชติข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสำนักงานกสทชครับ ตอน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพักการประมูลนะครับ
ก่อนที่การประมูลจะกลับมาเริ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่า
การประมูลนั้นจะสิ้นสุดเมื่อใดและก็ราคานั้นจะไปแตะที่ราคาเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่กสทชครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานกสทช.ครับ